รายการข่าวใส่ไข่สถานีโทรทัศน์ไทยคว้ารางวัล
รายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมรางวัลนาตราชครั้งที่สิบสาม
โอ้นี่สดๆร้อนๆเลย เล่าข่าวยอดเยี่ยมจริงเหรอเอ๊ะเราเล่ารู้เรื่องเลยเหรอ เราเล่ารู้เรื่อง อะไรนะเล่าข่าวยอดเยี่ยมเหรอเธอ เราได้เลยพี่ ถือว่ามีคนแสดงความยินดีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเรื่องอะไรงง อ๋อเขาประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้ว
เขาประกาศนะครับรายการข่าวใส่ไข่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีสามสิบสอง คว้ารางวัล
รายการเล่า ข่าว ยอด เยี่ยมรางวัลนาฏราชครั้งที่สิบ สาม คนส่งมาให้ ดู โอ้ไหน นี่ โดยโดยตัวอย่างคือ

ขอดูหน่อยสิ
ไหนนะอันไหนนะ อะลองดูนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้พี่ เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวเปิดให้เนาะ

ของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งเนาะ เออ อ๋อ

ดูสินี่นี่

นี่นะรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมนะ

คนดูก็เหมือนกับคนเหมือนคนดูถามจริง

บางคนก็จะบอกว่ารำคาญไม่อยากดู

ข่าวใส่ไข่เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วคือข่าวใส่ไข่ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราอยู่กับคุณในบ้าน เวลามีเรื่องอะไร อืม
เราก็เอามาเล่ากันเฮ้ยเป็นไงวะเฮ้ยวันนี้มีข่าวนี้นะเว้ยเฮ้ยเป็นอย่างงี้เนี่ยนี่คือคอนเซ็ปต์ของรายการที่ทาง
โพลีพลัสแล้วก็ทางไทยรัฐเขาตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ให้เหมือนกับเราไปนั่งอยู่ในบ้านคุณ

ไม่เห็นด้วยกันบ้างก็ไอ้นู่นนี่ก็อะไรกันไปแบบนี้
คนก็นั่งอยู่ตรงนั้นอะ อีหนุ่ม
คือคุณก็ มีโอกาสที่ คุณสามารถจะพูดคุยกับเราได้ใครจะทะเลาะกับแก
เพราะว่าก็จะมีคนมอนิเตอร์คอยดูอยู่ตลอดเวลา
ก็คือและอีกอย่างคือใส่ไข่ก็คือมีคุณประโยชน์เยอะ
เหมือนเราเวลาเราไปซื้ออะไรขอเพิ่มขอใส่ไข่เพิ่มก็ต้องก็จะได้เพิ่มคุณ
คุณประโยชน์ด้วย อืม ถ้างั้น นี่แหละ นะ
เหมือนที่พี่หนุ่มบอกเลยว่าเหมือนคนเล่าให้ฟังอยู่ในบ้าน
แต่ก็ต้องขออภัยหลายคนอาจรู้สึกว่าไม่คุ้นชินรู้สึกจะรำคาญอะไรอย่างนี้

บอกขอโทษเขาเวลาแบบทำให้แบบรู้สึกเขารำคาญอะไรอย่างนี้